คุณผู้ชมไปดูเรื่องของโรงพยาบาลสนามกันบ้างนะครับ
ที่เชียงใหม่นะฮะก็มหาวิทยาลัยพายัพได้เปิดตัว
โรงพยาบาลสนามในรูปแบบฮอสพิเทลแห่งแรกของภาคเหนือนะครับ
เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่

รองรับผู้ป่วยได้ สองร้อยห้าสิบ เตียง โดยผู้ป่วยชุดแรกนะคุณ
จะเข้าพักในวันนี้นะครับก็หนึ่งร้อยรายนะครับ
โดยฮอสพิเทลแห่งนี้นะครับผ่านการตรวจสอบทั้งระบบ
จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วจากกรมอนามัยแล้วก็
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็ได้รับการอนุญาตให้เปิดเป็นฮอส
แห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือโดยอาคารที่เห็นนี้นะครับ
ก็เป็นห้องพักนักศึกษานานาชาติแยกโซนห่างจากอาคารหอพักนักศึกษาหลังอื่น
แล้วก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับจึงไม่มีนักศึกษาเข้าพัก
ทีนี้ก็ใช้อาคารให้เป็นประโยชน์แล้วครับแล้วก็นักศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อาคารนี้แล้ว
เพราะว่ามีการสอนออนไลน์และบุคลากรก็ work from home นะครับ
เข้าพักได้ห้องละสองท่านนะครับราคา สองพันสี่ร้อย บาทต่อคืนนะครับ
แล้วก็ห้องแบบมาตรฐานเตียงคู่มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เตียง เข้าพักได้ห้องละ สอง ท่าน
ราคาห้องละ สองพัน บาทนะครับโดยผู้ติดเชื้อที่เข้าพักเนี่ย
ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมาแล้วก่อนหน้านั้นนะไม่น้อยกว่า ห้า วันนะครับ
แล้วก็ต้องได้รับการอนุญาตหรือเห็นชอบจากแพทย์ให้เข้ารับการดูแล
เป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นก็ใช้ศาลาทำพิธีทางสงฆ์ต่างๆก็มีญาติโยมมามาร่วมทำบุญประกอบพิธีทางศาสนาฟังเทศฟังธรรมแบบนี้
นี่เป็นโรงพยาบาลสนามแต่ว่าพื้นที่ที่สาราวัดแห่งนี้ยังกว้างขวางนะยังน่าจะตั้งเตียงเพิ่มได้อีก
เขาเก็บโต๊ะหมู่บูชาเก็บเก้าองเก้าอี้ขึ้นไปไว้บนแท่นหมดเลยนะฮะ ก็จะให้วางเตียงกันนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วรูปนี้โพสต์อยู่ในเฟซบุ๊คของพี่พยาบาลคนนึงเขาก็เอาเรื่องนี้มาแชร์เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเป็นความเมตตาของเจ้าอาวาส
วัดอัมพวันในอำเภอกเกาะพะงันที่สุราษฎร์ธานี ท่านเนี่ยก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ใช้ศาลาวัด
ดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนามให้ผู้ป่วยโควิดเนี่ยมาพักอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นท่านเจ้าอาวาส
ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นพระนักพัฒนาอย่างแท้จริง
ทีนี้ชาวเน็ตเห็นภาพแบบนี้ไปคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ
ก็อนุโมทนาสาธุกันกับความเอื้อเฟื้อของเจ้าอาวาส
แต่ก็บอกว่าหวังว่าจะไม่มีผู้ป่วยโควิดมาใช้เตียงน่าจะดีที่สุด
แต่บางคนก็บอกว่าเอาจริงนะโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
นอกจากมาให้เป็นที่พักของผู้ป่วยโควิดแล้ว
ยังได้เจริญสติปลงสังขารไปด้วยเลย
บางคนก็แซวเห็นคอมเมนต์มาหยอกบอกว่าครบจบในที่เดียว
บางคนก็บอกว่าไม่รอดก็รอสวดเลย
คนก็คอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะครับ